พักหลังมาเขามีข่าวกันกับหนุ่มหมากปริน
ไม่ใช่เลิกรานะจ๊ะแต่เป็นข่าวดีข่าวดีนะคะ
คู่นี้เขาความรักเขาหวานชื่นรื่นรมกันตลอดเลยนะคะ
นี่ความหวานทวีคูณมากขึ้นเรื่อยเลยนะคะ
เพราะว่าจู่ฝ่ายชายหงายการ์ดจ้า
มองไกลไปถึงอนาคตเอ่ยปากขนาดว่าอยากจะมีลูก
แจ๊ค ข้ามแต่งงานไปเลย

คิมเบอร์รี่ไปช่วยเลี้ยงลูกแฝดของมากกี้ไงดูแล้วแบบ
มันเหมาะมากแล้วแบบอุ๊ยถนัดมือสุดนะคะ
คนก็ยิ่งเล็งว่าเร็วนี้เราอาจจะได้เห็นข่าวดีของหมากคิมก็เป็นได้นะคะ
พอได้ยินแบบนี้แทนที่คิมจะดีใจ
คิมบอกแม่งานเข้าอีกแล้วพี่เออ
แต่จะมีการวางแผนเรื่องแต่งงานหรือว่าอยากจะเป็นคุณแม่เร็วนี้หรือเปล่า
ไปฟังจากสาวคิมเบอร์รี่คนสวยเลยค่ะ
อาจจะไม่ได้แบบ วางแพลนอย่างนั้นแต่ว่าก็ก็ค่อยวางแพลนที่จะเก็บเงินยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุยกันเล่นๆ
ว่าแบบ ถ้าบ้านอยู่ไกลมากอะไรอย่างนี้ค่ะก็อาจจะไม่สะดวก
คือวางถึงขั้นจะอนาคตจะมีลูกอะไรอย่างงี้นะ

คิดไว้ว่าอนาคตคือก็อยากมีเป็นของตัวเองแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้แล้วก็ยังไม่ใช่เร็วนี้ค่ะต้องเก็บตังค์ก่อน

มดลูกอะค่ะอยากมีเป็นของตัวเองมาก

แต่ถ้าคู่นี้จะแต่งงานมีลูกก็น่ารักแหละ
ยินดีด้วยล่วงหน้าเพราะว่าตอนหลังมาเนี่ยคิมเบอร์รี่เนี่ยความสวยแบบกระโดดขึ้นกระโดดขึ้นเยอะมากเลย